ก้อยเนี่ยหายตัวไปนะฮะทางฝั่งของญาติเองได้มีการประกาศตามหาตัวว่าก้อยอยู่ที่ไหน
นะครับมีการโทรศัพท์ไปหาเพื่อนของก้อยคนหนึ่งชื่อว่าแอม
แอมบอกว่าแอมไม่รู้เรื่องแอมอยู่นู่นนครปฐมบ้างอยู่อยุธยาต่างๆนานา

หลังจากนั้นในมุมของทางฝั่งของครอบครัวเนี่ยก็เลยมีการประกาศตามหาว่า
ใครเห็นผู้หญิงคนนี้บ้าง นะฮะก็คือลงรูปก้อยไปจนกระทั่ง อืม
มีบุคคลซึ่งเรียกว่าเป็นพลเมืองดีก็แล้วกันนะฮะได้มีการส่งข้อมูลมาพร้อมกับภาพของก้อย
ซึ่งเป็นร่างที่ไร้วิญญาณแล้วนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งอยู่ที่โรงพยาบาล
ปรากฏว่าพอญาติเห็นบอกว่าเนี่ยคือก้อยน้องสาวเขาแน่นอน
พอแม่เห็นแม่เป็นลมเลยบอกนี่คือก้อยแล้วก้อยเสียชีวิตแล้ว
หลังจากนั้นเนี่ยทางญาติเนี่ยนะฮะได้มีการส่งภาพของก้อยเนี่ยไปหาทางแอม
ซึ่งเป็นเพื่อนที่บอกว่าไม่ได้เจอเนี่ยแหละแล้วส่งบอกว่ารู้หรือยังแอม
ว่าก้อยเนี่ยตายแล้ว ส่งรูปของก้อยไปให้ดู
ปรากฏว่าแอมตอบมาว่าเฮ้ยที่ไหนเมื่อไหร่ยังไง
เหมือนไม่รู้เลย เหมือนกับไม่รู้เรื่องอะไร
ปรากฏ ว่า อ่าปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยนะครับ ทั้งๆที่อยู่ด้วย กัน
ทางฝั่งของญาติญาติของก้อยเนี่ยก็ได้มีการไปพูดคุยกับทางคุณระพี
คุณระพีเองเนี่ยก็เลยไปออกไปตามหาว่าเรื่องราวมันเกิดอะไรขึ้น
จนกระทั่งไปพบรถของก้อยจอดอยู่ที่หน้าบ้านของนายตำรวจคนหนึ่ง
หลังจากนั้น ได้มีการไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะคุณผู้ชมครับ
แล้วก็ถึงได้เห็นนะครับว่าในเวลาเช้าของวันที่สิบสี่นะครับ
ทางฝั่งของ ก้อยเนี่ยขับรถคันหนึ่งไปหาทางฝั่งของแอม
ในสถานที่จุดนัดพบนะฮะเนี่ยเป็นภาพนี้ครับ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะทางฝั่งของก้อยเองเนี่ย
ก็จอดรถทิ้งเอาไว้หน้าบ้านของนายตำรวจท่านหนึ่ง
แล้วก็ลงจากรถของก้อยเองแล้วก็มาขึ้นรถของทางฝั่งของแอม
นี่คือภาพในตอนเช้านะฮะเป็นปฐมบทเลยนะครับ

ขออนุญาตเล่าย้อนหลังให้ฟังอีกทีแล้วกันผม เชื่อว่าหลายท่านคง จะ อืม อยาก
ฟังอันนี้ คงคงจะฟังไปบ้างแล้วนะฮะ
แต่อันนี้เป็นภาพเช้าวันเกิดเหตุเลยนะครับอันนี้ในพูดในมุมของก้อยก่อนนะฮะ
เนี่ยฮะก้อยผู้เสียชีวิตก็มาจอดรถแล้วหลังจากนั้นเราจะเห็นนะครับว่า
ก้อยเนี่ยลงจากรถมาแล้วเดี๋ยวจะเดินขึ้นรถของทางฝั่งแอม
ซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุ เนี่ยนะฮะอะเดี๋ยวลองดูนะครับ
คดีที่มีกล้องวงจรปิดภาพทุกอันเลย เนี่ยนะฮะ เดี๋ยวลองดูนะ นี่มาแล้วนี่คือก้อยเห็นไหมฮะ ก้อยขึ้นรถไปหลังจากนั้นครับคุณผู้ชมครับ
ภาพอีกตัวหนึ่งนะฮะเป็นกล้องวงจรปิดอีกตัวหนึ่งเนี่ย
อยู่ที่ท่าน้ำแม่กลองที่บ้านโป่ง นะฮะที่ท่าน้ำที่แม่ที่บ้านโป่งนะครับ อืม
ก็ทำให้เราได้เห็นนะครับว่ารถคันเดียวกันไปจอดแล้วทั้งสองคนนะฮะ
คือก้อยกับทางฝั่งของแอมลงมาหลังจากนั้นก้อยเดินถูถึงปลามานะฮะ
จะไปปล่อยปลาที่ท่าน้ำส่วนแอมเองบอกว่าขอไปหาห้องน้ำก่อน
เชื่อว่าเป็นแบบนั้นนะฮะไม่มีใครบอกได้ว่าเขาขอตัวไปไหน
แต่เราสันนิษฐานได้ว่าเขากำลังจะไปหาห้องน้ำแล้วก็ปล่อยให้ก้อยเนี่ยเดินมาเอง
เพื่อให้ตัวเองเนี่ยออกมาจากห่างจากก้อยก่อนหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะ
ผู้ก่อเหตุก็คือแอมเนี่ยเดินไปฝั่งนู้นแล้วมีการไปถามคนบางคนที่อยู่แถวนั้นว่า
ห้องน้ำอยู่ตรงไหนแต่ปรากฏว่าเขาไม่ได้เข้าห้องน้ำนะฮะ
ไม่ได้เข้าห้องน้ำนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเดินมาแล้วเฉง้อมองดูอีกฝั่งหนึ่ง
ซึ่งมีอีกฝั่งถนนหนึ่งซึ่งก้อยเองได้มีการลงท่าน้ำไปแล้ว นะฮะ
อ่าโอเค ตัดภาพ นี้ไปนะอ่า หลังจากนั้นฮะเราจะเห็นภาพของก้อยเดินลงท่าน้ำนี่ที่ตอนมา
น้ำปล่อยภาพต่อมาได้เลยครับ อะ นี่นะฮะ
อันนั้นเป็นภาพที่ทางฝั่งของผู้เสียชีวิตคือก้อยเนี่ยเดินลงท่าน้ำไปนะครับ
เดินลงไปนะฮะ จนกระทั่งไปปล่อยปลา นะฮะ ปล่อยปลาอยู่
ลงไปปล่อยปลาเสร็จแล้วเธอเดินกลับขึ้นมาเพื่อจะขึ้นมาด้านบนปรากฏว่าเดินไปได้ครึ่งบันไดฮะ อืมอื
แล้วแกก็ล้มลง หลังจากนั้นตัดไปดูภาพของแอมนะฮะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราดูภาพของแอมอ่า อะเนี่ยนะฮะตัวแอมเองเนี่ยพอมองเห็นเสร็จปุ๊บ
กึ่งวิ่งกึ่งเดินนะครับตรงนั้นเนี่ยคือก้อยเนี่ยล้มไปแล้วนะฮะ
แต่ไม่ลงไปดูเขาเลย อ่าแอมกึ่งวิ่งกึ่งเดินแล้วไปที่รถ นะครับ
ไปที่รถนะฮะไม่ได้ลงไปก่อนนะฮะไม่ได้ลงไปนะครับ
แล้วเหมือนกับจะไปขึ้นรถนะฮะ นี่นะฮะ เสร็จแล้ว แอมเดินกลับมาอีกทีหนึ่ง
แอมเดินกลับมาอีกทีนึงนะฮะแต่ตอนนั้นก้อยล้มไปแล้วนะฮะ
เดินกลับมาทิ้งแล้วเดินเลาะไปทางรั้ว ไปดูอะแหละเอาง่าย
ไปเดินตรงรั้วแล้วก็พยายามมองไปที่จุดที่ก้อยเนี่ยล้มอยู่ เนี่ยนะฮะ
คือมันผิดวิสัยที่มันต้องเดินไปชิดรั้วแล้วก็มองลงไปหลังจากนั้นแอมเดินมา
แล้วเดินลงไปข้างล่างนะครับ อืม แอมเดินลงไปข้างล่างอะไอ้ไอ้น้ำ
เมื่อกี้ภาพยังเมื่อกี้ยังไม่จบ น้ำปล่อยภาพเมื่อกี้ก่อนได้ไหม อ่า
แอมเดินลงไปข้างล่างนะครับผมบรรยายต่อให้เลยแล้วกัน
ว่าภาพต่อไปมันคืออะไรแอมเดินลงไปข้างล่างเสร็จปุ๊บ
แอมเนี่ยนะฮะไปหยิบโทรศัพท์มือถือของก้อย
แล้วเดินกลับขึ้นมาโดยที่ไม่ได้ช่วยก้อยเลยหลังจากนั้นเนี่ยก็เดิน
กลับไปกลับมาอยู่ประมาณหนึ่งถึงสองรอบ
แล้วก็มองลงไปด้านล่างและพยายามเรียกคนอื่นบอกว่ามีคนเป็นลมข้างล่าง
หลังจากนั้นแอมเนี่ยเดินไปขึ้นรถแล้วขับออกไป